บางทีอะไรที่ว่ามันใส

ไม่ทันได้มองอุบัติเหตุมันก็เกิดแบบนี้ครับ

พื่อนนี่เป็นห่วงเลยนะตะโกนถามเลย

กระจกเป็นยังไงบ้างแตกไหม

ทั้งเจ็บและอาย
มันดีอย่างหนึ่งตรงที่กระจกไม่แตกนะ

ต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่ากระจกที่มัน
ใสบางทีเราก็มองทะลุผ่านไป
ด้วยความที่ว่าบางทีเราเดินอยู่

พอลืมเปิดเท่านั้นแหละบัก
เข้าไปเต็มเต็ม โอ้ยเจ็บสิครับ เรียบร้อย

อายเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วแหละ
แต่เจ็บมันเจ็บมากอยู่นะดูสิ
ชนแรงอะ เอาจริงผมเห็นใจนะ
แล้ว ยิ่งจมูกยู่เข้าไปอย่างเงี้ย คุณคิดว่าผมจะเหมือนอะไรนอกเหนือ
จากปลาไหลได้บ้าง ไม่อยากคิด เดี๋ยวจะโกรธกันเปล่า เพราะฉะนั้นเดินระวัง เนาะระวัง ระวังหน่อยเอามือค้ำก่อนไหมอย่างเงี้ย นะเออมันใช่ไหมอ่านได้หรือเปล่า
ไม่ก็ต้องเขียนป้ายแปะ เออใช่ก็ได้เห็นว่านี่ประตูนะเปิดให้ผลักก็ว่ากันไป อันนี้เป็นความคิดที่ดี